ใช่ นะคะเรียกว่าบักนัดเนี่ยนะคะ
ที่จังหวัดเยอะโสธรมีชาวบ้านรอใส่บาทตอนเช้าค่ะ
แล้วไปเจอกับบักนัดรูปร่างประหลาดมาก
เขาบอกว่ามันประหลาดจนถึงขั้นอดใจไม่ไหว
เอามือถือมาถ่ายคลิปไว้ไปดูบักนัดประหลาดกันค่ะ
เอาไม่ได้ใส่ พี่ยังไม่ได้ใส่ มันเกิดเองพี่ยังไม่ เกิดเองแต่
เขาบอกว่าเขาไปเอามาแล้วเห็นรูปร่างประหลาด

แน่นอนจะเอามาถวายพระ เออมันประหลาดอีหลีเนาะ
มันคือเป็นทรงแนวน่ะเนาะบักนัดเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนช่อดอกไม้
บางคนเหมือนบอกตลปัดพระอ้าวก็มองแตกต่างกันไปเนี่ยนะคะ
คนถ่ายก็บอกมันแปลกจริงต้องถ่ายเก็บไว้เลย
จุดนี้คือตลาดอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธร
นอกจากนี้โพสต์คลิป ก็เขียน ข้อความด้วยพ่อใหญ่บักหยังพ่อใหญ่นั่น
บักนัดขึ้นตามธรรมชาติแต่รูปร่างแปลก
คนในตลาดเลยเอามาถวายให้พระไปวัดป่ารัตนไตรบ้านกุดเป่ง
ใครอยากเห็นไปดูที่วัดต่อได้เลย
ทีมข่าวก็เดินทางไปยังสถานที่ที่แม่ค้าระบุไว้ก็คือวัดป่ารัตนไตรธรรมรามนะคะ
ขอไปพิสูจน์หน่อยสิบักนัดหน้าตาประหลาดให้มันเป็นจังไหน
อ่าไปดูเนี่ยนะคะมันประหลาดจริงค่ะ
หน้าตาคล้ายตลปัดพระเลย
ที่มันเป็นเล็กมากจนไม่สามารถนับได้
ถูกวางไว้ในใจกันขนาดใหญ่หน้าโต๊ะหมู่บูชาเลยค่ะ
บรรดาชาวบ้านทราบข่าวมาดูมาขอมาขอโชคลาภกัน
จากการสอบถามนายบุญศรีดาอายุหกสิบเก้าปี
คนที่อยู่ในคลิปคนที่อุ้มสับปะรดมาถวายพระ
บอกว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดใส่บาทให้พระอาจารย์
จากนั้นก็เดินถือสับปะรดลูกนี้แหละตามพระอาจารย์บินทบาทไปด้วย
จนมีแม่ค้ามาถ่ายรูปเป็นจำนวนมาก
เพราะไม่เคยเห็นสับปะรดที่มีรูปร่างแปลกประหลาดแบบนี้มาก่อนค่ะ
ใครเคยเห็นบ้างไหมบักนัดแบบนี้